มาดูนะคะวันนี้ค่ะตำรวจปิดการจราจรสี่สิบสายนะคะ
เพื่อเตรียมซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพยุหายาตราทางสถลมากนะคะ
ในพื้นที่จริงเป็นการปิดซ้อมเป็นครั้งแรกนะคะ
ติดตามภาพบรรยากาศล่าสุดจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
คุณปานจุติประดับเพชรรายงานสดจากบริเวณหน้าศาลหลักเมืองนะคะ

อีกสักครู่ริ้วขบวนจะมีการยาตราออกจากพระบรมมหาราชวังผ่านถนนเส้นด้านหลังของดิฉันนี้ค่ะ
โดยตลอดเส้นทางนะคะมีประชาชนสวมใส่เสื้อสีเหลือง
เฝ้ารอชมการฝึกซ้อมริ้วขบวนกันอย่างพร้อมหน้าค่ะ
โดยหลังจากที่มีการปิดถนนบริเวณถนนสนามชัยหน้าศาลหลักเมือง
ตลอดเส้นทางก็เริ่มมีประชาชนต่างสวมใส่เสื้อสีเหลือง
เดินทางมาเฝ้ารอชมการฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพยุหายาตราทางสถลมาก
โดยเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพัน
ด้านนางวิไลโลหากาศอายุ หกสิบหก ปีที่ตั้งใจเดินทางมาเฝ้ารอชมพิธีซ้อมริ้วขบวนในวันนี้
ก็เผยว่าเดินทางมาปักหลักที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมา
เพราะตั้งใจรอชมพิธีซ้อมและชื่นชมความงดงามของพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ด้วยสายตาของตัวเองสักครั้งในชีวิต
ถึงแม้ว่าอากาศในวันนี้จะร้อนตลอดทั้งวันก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ
ภูมิใจค่ะภูมิใจว่าเราเป็นคนไทยแล้วได้มาเห็นอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าที่อื่นไม่รู้มีเหมือนบ้านเราหรือเปล่าแต่ที่บ้านเรานี้มีแบบนี้ก็ดีใจภูมิใจค่ะ
ร้อนหรือหนาวยายก็มาเรามีโอกาสได้มาดูนะคะ
เพราะอีกหน่อยเราอายุมากกว่านี้เราจะมาไม่ได้เรามาตอนนี้เรามาได้ใช่ไหมคะเราก็มาอยากจะมา
นอกจากนี้ยังมีเหล่าจิตอาสาจากหลายภาคส่วนมาร่วมทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อย
รวมถึงอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาร่วมชมการซ้อมริ้วขบวนในวันนี้
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศจะยาตราออกจากพระบรมมหาราชวัง
ทางประตูวิเศษชัยศรีเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลานผ่านศาลหลักเมือง
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินใน ยาตราต่อเนื่องไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
เส้นทางการยาตราขบวนจากพระบรมมหาราชวังมายังวัดบวรนิเวศวิหาร
ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที
เส้นทางที่สองริ้วขบวนจะออกจากหน้าวัดบวรนิเวศวิหารยาตราไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที
และเส้นทางที่สามจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามริ้วขบวนจะยาตราไปทางถนนเฟื่องนคร
เลี้ยวขวาถนนเจริญกรุงไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามระยะทางประมาณหกร้อยห้าสิบเมตร
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที จากนั้นริ้วขบวนจะกลับเข้าพระบรมมหาราชวัง
รวมระยะทางทั้งหมดประมาณเจ็ดกิโลเมตรใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
ไม่รวมเวลาหยุดพักขบวนณที่หมาย เพื่อความเรียบร้อยในการซักซ้อม
ตำรวจได้ปิดการจราจร สี่สิบ เส้นทางไปจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ประชาชนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางระหว่างฝั่งกรุงเทพและฝั่งธนบุรี
โดยหากลงทางด่วนยมราชหรือมาจากถนนเพชรบุรี
แนะนำให้ใช้เส้นทางสะพานกรุงทนหรือสะพานพระรามแปดแทน
ส่วนใครที่มาทางด้านถนนพระรามสี่ถนนพระรามหนึ่งและถนนเจริญกรุง
ให้ใช้สะพานพระปกเก้าและสะพานพุทธยอดฟ้าแทน
หากผ่านจุดนี้ไปค่ะริ้วขบวนจะยาตราเข้าสู่ถนนราชดำเนินกลาง
มุ่งหน้าไปยังวัดบวรนิเวศวิหารเป็นจุดแรก โดยคาดว่าจะใช้เวลาจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันนี้
ปันจุติประดับเพชรข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนราชดำเนินในค่ะ
คุณปานจุติด้วยนะคะสำหรับเส้นทางที่ปิดเพื่อการซักซ้อมทั้งหมด สี่สิบ สาย
ย้ำว่าจะปิดไปจนถึงช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคือสามทุ่มครึ่งนะคะ
ประชาชนที่ใช้เส้นทางระหว่างฝั่งทนกับกรุงเทพมหานครที่ต้องผ่านทั้ง สี่สิบ สายที่ได้กล่าวไปนี่นะคะ